ฮาขากันไก่ขางกับนักแสดงรุ่นใหญ่พี่หอยพี่ป๋อง
กับลีลาการขายหอยกระป๋อง
ที่จะทำให้คุณฮากระจาย

พร้อมเส้นทางการจับมือทำกิจการร่วมกัน
ของเขาทั้งสองที่ไม่ธรรมดา

เวลาเอาไปให้ใครทุกคนก็ชอบอำเราชอบ
ซวชอบด่าเรา สั่งมาสามกล่องอะ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
ตามสัญญาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะให้พี่หอยกับพี่ป๋อง
เขาขายหอยลายทอดกรอบปรุงรส
ผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสองคนเพิ่งจับมือร่วมกันลงทุนลงแรงลงโฆษณา
ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโลกของเขากันแบบเต็ม
แบบไม่มีอะไรมากั้นความหาแต่จะขายเฉยมันก็ไม่น่าใช่ครับ
รุ่นใหญ่มากขนาดนี้ทางทีมงานเขามีอุปกรณ์เสริมความหา
รอไว้ให้ด้วยล่ะครับ
มาอุปกรณ์การขายของเราพร้อมแล้วมีอะไรบ้างคะคุณป้อง
ได้เหรอ เฮ้ย ขอลอง

จริงเหรอวะ ไม่ว่านะไม่ว่านะ ไม่ว่านะ ผม

ไม่เจ็บ เฮ้ยเป็นไง อีกทีอีกทีนะฮะ ไม่เจ็บ ยังยังอีก

พี่เนี่ยตีแล้วต้องตีตีเลยจะจะตีแบบอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องต้องตีอย่างเงี้ย นี่เป็นไง มืออาชีพ ทำไมมันชิ่งทำไมมันชิ่งอะ ขอโทษนะ เออลองไหม ระดับอาจารย์

ก็เลยอยากจะให้ไลฟ์ขายหอยกันสักหน่อย

โชว์สกิลการขายหอยในแบบฉบับของ

หนึ่งสองสาม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ

เขามีดนตรี
เดี๋ยวเขาไปใส่ดนตรีให้ หอยมี

รถสองแถวรถสามรถสาม

มีรสชีสมีรสวิ้งมีรสนัว

ที่สำคัญนะเก็บได้หกเดือนเลยนะฮะ
ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนานทำไมวะ

ต้องเก็บหรอกหกเดือนราคาเป็นไงครับ
เท่าไหร่ ราคาของเรานะฮะก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
เท่านั้น ครับผมบอกได้เลยสโลแกนของเรานะครับน้องรับประทานได้เพราะ
ไม่อ้วนเพราะกินแล้วบ้วนทิ้งตลอด
สโลแกนของเรานะกินหนึ่งคำสวดพระอภิธรรมเจ็ดคืน
หอยกระป๋องแล้วครับกินคำแรกติดใจกินคำต่อไปติดคอ
ไม่หมดอายุครับ เพราะเราใส่สารกันบูดเข้าไปเลย แต่เขา
บอกว่ามันหมดอายุวัยเท่ากับอายุไขคนค่ะ
แต่รสชาติเป็นยังไงบ้างรสวิงไหนดี
มีรสชาติต้มยำเข้าไปตรงนี้อร่อยมากครับผม
มันจะมีชีสขึ้นมาแบบ อ่ากลิ่น วิ่งขึ้นมา จมูกเลย
ซื้อได้ที่ ไลน์ add ฮะ ไลน์ add at หอยกระป๋องมี at ด้วยนะครับ
Shopee ก็มีขายด้วยนะฮะ ถูกต้องครับ

ส่งฟรีเลย หรือหรือหรือซื้อที่ ส่งฟรีเลยนะนี่
ส่งฟรีนะ ใคร

กดถูกใจรัวๆนะฮะและสั่งได้เลยนะครับนี่หอยเราเป็นหอยลายนะตัวใหญ่มากนะฮะ ตอนจับตัวเท่านี้ฮะ เหลือตัวเท่านี้ครับ ตอนตอนตอนไปจับตัว ตอนทอดเสร็จ กลัวกลัวจะใส่กระป๋องไม่ได้ หอยหอยกระป๋องกินกับอะไรก็อร่อย ไม่ ไปแล้ว ถูกต้อง โอเค หมดเวลา หมดเวลา สีมา เปิดโอกาสให้ขายของก็พูดกันเป็นต่อยหอยไม่ให้ทุกเสี้ยววินาทีนั้น
เปล่าประโยชน์กันเลยนะครับพี่หอยพี่ป๋องตอนนี้พักความหากันสักครู่
มาเสริมความเห็งความปังความรวยกับสินแสชัยกันหน่อยดีกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เห็นสินแสชัยบุกไปตลาด
รีบยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับ
เพราะสินแสชัยจะนำศาสตร์พลังของห่วงจุ้ย
ไปช่วยเหลือทุกคนให้เห็งปังรวยนั่นเองล่ะครับ
วันนี้ยังคงอยู่ที่ตลาดสาลายาจังหวัดนครปฐมเหมือนเดิม
ว่าแต่ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดี
ที่จะได้ดูห่วงจุ้ยกันแบบฟรีกันนะ
ครับสวัสดีครับผมสิงแสชัย
บังเอิญเดินมาถึงขนมไทยสูตรแม่คิมนะครับ

และนี่ก็คือร้านขนมไทยโบราณ
ที่อยู่คู่ตลาดศาลายามาตั้งแต่ยุคสมัยแรกครับ
เรียกว่าเป็นสูตรต้นตำรับจากแม่คิมตัวจริงเสียงจริง
ขายทั้งขนมไทยที่หาทานได้ยาก
ขนมตามเทศกาลและขนมทั่วไปต่าง
ลูกค้าหลายคนเขาบอกว่าขนมร้านนี้
หวานมันหอมอร่อย
ใครที่มาที่นี่ต้องแวะมาซื้อกลับบ้านกันให้ได้เลยนะครับ
แต่คุณจำเรียงเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ช่วงนี้เนี่ยยอดขายมันไม่ค่อยดี
สินแสชัยช่วยแม่ค้าเขาทีนะครับ
อยากจะให้สินแสดูว่าอาการค้าขายเป็นยังไงบ้าง

ช่วงนี้ประมาณ สามพัน สี่พัน นะคะ
แต่ช่วงนี้จะตกหน่อยค่ะ

แต่ว่าถ้ามีการจัดและเปลี่ยนใหม่จะขายดี

สินแสชัยการันตีว่าปรับแล้ว
รับรองยอดขายปังขึ้นแน่นอน
ว่าแต่มีอะไรที่ควรจะปรับบ้างล่ะครับ
ด้านนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยดูน่ากินนะครับ
แต่ ตรงนี้มันเป็นหัวมังกรของร้าน

มันจะได้เห็นจุดส่วนนี้ก่อนเลย
ต้องทำยังไงล่ะครับทีนี้สินแส
แล้วเรื่องของหัวมังกรมันเกี่ยวกับการค้ายังไงล่ะครับ

บังเอิญหัวมังกรตรงนี้ปากมันแคบไปนิดนึง

เพราะนั้นปากแคบท้องใหญ่
เพราะฉะนั้นหาเลี้ยงเนี่ยมันกินไม่ค่อยอิ่ม
เพราะฉะนั้นเราจะปรับให้มันปากมันกว้าง
เมื่อมันกว้างไม่ได้เราก็ต้องเอาปากมันอ้าให้มากที่สุด

พอมาเตะตาปุ๊บมันก็ไหลเข้าท้องไปเลย

โหหน้าร้านคือหัวมังกร
ตามหลักห่วงจุ้ยแล้วต้องทำปากมังกรให้กว้างที่สุด
เพื่อที่จะได้มีพลังในการกลืนทรัพย์เข้ามาให้ได้มากที่สุดนั่นเองล่ะครับ
จะทำให้กว้างหรือสูงก็ได้
แล้วแต่สภาพของพื้นที่ร้าน
แต่ขออย่างเดียวต้องเปิดให้โล่งที่สุด
อย่าให้มีอะไรมากั้นแค่นั้นเอง
แล้วมีอะไรอย่างอื่นที่อยากจะแนะนำคุณจำเรียงและคุณผู้ชมอีกไหมล่ะครับ
ขณะนี้เราเดินเข้ามาอยู่ในร้านภายในนะครับ

อยากให้จับเป็นขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่ง
ก็คือยังมีขั้นนี้อีกขั้นหนึ่งอีกแถวหนึ่ง

เพราะฉะนั้นหัวสูงไหลกระแสมาหางมังกร
จะทำให้ร้านเนี่ยเพิ่มยอดขายอย่างน้อยๆนะครับ
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มยอดขาย
เราเคยขายได้ สามพัน สี่พัน เราจะเอาคูณเข้าไปเลยนะครับ

ได้ยินแบบนี้ต้องรีบปรับตามที่สินแสบอกแล้วล่ะครับ

ควรจัดเรียงสินค้าหน้าร้านให้เด่นและสูงเข้าไว้ก่อน
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสินแสเขาแนะนำ
ให้ต่อชั้นวางขึ้นมาอีกให้อยู่ในระดับสายตา
ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้พลังของทรัพย์ไหลเข้าท้องมากขึ้นเท่านั้น
คิดภาพง่ายก็คล้ายกับน้ำที่ไหลจากที่สูง
ลงสู่ที่ต่ำนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม

แถมสามารถใช้ได้กับทุกกิจการด้วยนะ
ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดู
สินแสชัยเขารับประกันว่าการค้ารุ่งเรืองขึ้นชัวร์ป้าบใช่ไหมครับ
อยู่กับพี่ชายแล้วอะไรอะไรครับผม จะอะไรจะขาย อะไรครับ ขายอะไร เกิด อะไรขึ้นจะอยู่กับพี่ชายเราทั้งสองคนนะ มี ใครขายไอติ มข้างนอกหรือเปล่า วะ

ครับ อะทำไมถึงขายหอย
เลยขายหอยซะอย่างนั้น คือจริงๆแล้วเราเจอกัน
อยมากกว่านะ ช่วง ที่ไหนครับพี่
แถวทองหล่อเอกมัย

จริง แล้วทำธุรกิจด้วยกันได้ไง?
คือคืออย่างที่บอกว่าไปเจอกันตามรายการครับ
ไปเจอตามรายการเจอเจอเจอเจอเจอ

มองหน้ากันแล้วนี่ก็ไอ้นี่หอยนี่ป๋องเฮ้ย

ชัดเจนดีนะพี่ ไม่สิ
แล้วเราไปต่างซื้อต่างประเทศมาได้

หรือว่าเราจะไปเจอครูเงาะอย่างนี้จะเป็นเงาะกระป๋องก็ไม่ดี
มองหน้ากันเฮ้ยเป็นหอยกระป๋องดีกว่า
แล้วทำไมพี่หอยไม่ทำกับวิลลี่พี่วิลลี่
หอยลี่มันจะไม่ให้ มันจะผวนไปผวนมามันจะไม่
แล้วทำไมถึงมาตกผลึกเป็นหอยกระป๋องแบบนี้ค่ะ
ต้องชมแฟนพี่หอยก่อน

แหมตอนนั้นพูดนะผมอยากจะถ่ายรูปไป
หันมาอีกทีลูกสอง

เฮ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้จริง เขาไม่ใช่คนดี เออผมว่าแล้ว เขาไม่ใช่คนดี เขาไม่ใช่คนดี

เขาติดตามเขาหลายเรื่องเขาไม่ใช่ใช่ไหม

คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เร็วได้เร็วมากครับ
พอหอยกระป๋องเสร็จส้มก็ไปติดต่อมาจนอันเนี้ยจนกลายมาเป็นหอยลายทอดกรอบ
ก็เลยคิดว่าในนี้ควรจะเป็นชื่อหอยกระป๋องก็เลยเป็นเอาหอยอะ
มาอยู่ในกระป๋องเออมันก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ดี
แต่จริงแล้วมันมันเริ่มจากหอยนู่นหอยนี่
แล้วเราก็มาจบที่หอยลายปรุงรสในสูตรของพวกเรา ครับผม
อะไรบ้างย้ำๆสั้นๆอีกที อันนี้อันเนี้ย
อันนี้เริ่มต้นจากเผ็ดสุดเลยนะคือเผ็ดแสบหอยที่แซวกัน
อันนี้ก็ให้รู้ว่าอันนี้รสชาติคือจัดจ้านแล้วก็ทานแล้วก็จะแบบเออ
เน้นย้ำนิดหนึ่งคืออันนี้เป็นสแนค
กินเล่นได้ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ ไม่ต้อง

เหมือนเรียกว่า มันเผ็ดแต่ว่าเผ็ดกลาง เผ็ด

อันนี้จะเป็นแบบต้มยำ อ่ารสชาติต้มยำ ต้มยำ จัดจ้านเหมือน
จัดจ้านเหมือนกันแต่อร่อยฮะ ราคาครับย้ำกันอีกสักทีนะฮะ
ก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับ ครับผมสั่งที่ไหนได้บ้างครับพี่
แต่ละคนก็เคยทำธุรกิจมา ไม่เข็ดเหรอคะ เออ เอาเอาอะไร ครับ เฮ้ย ใช้คำใหม่สิ นอกจากกล้องไม่ใช่ เราว่าใบตองนี่คนดีนี่เราตามไอจีเขาอยู่ เออเขาเป็นคนไม่ดีหรอกแต่หุ่นดี ทำไมเราถึง
อยากทำธุรกิจอยู่ แล้วมาทำได้ด้วยกันนี่ไม่กลัวเหรอ ของของพี่อะ
แล้วมาทำด้วยกันนี่ไม่กลัวเหรอ

มาทำอะ เขาบอกว่าทำธุรกิจกับเพื่อนจะมีปัญหา
เราไม่กลัวอะไรแบบนี้บ้าง ไม่นะผมกับพี่หอยจริงๆแล้วเราเราเจอมาจนแบบเราสนิทกัน

คนอย่างเราสองคนเนี่ยยังไงก็ไม่โกงกัน คือโง่โง่ โง่ทั้งคู่ ก็โง่เจอโง่ไงโง่ไม่ไม่รู้จะ
ก่อนที่ผมจะมา ทำกันเนี่ยผมก็ไปถามวิลลี่วิลลี่บอก จะดีเหรอวะ เฮ้ยมึงไม่ค่ะ
เลือกแบบเออป้องนวัดหรือ อะไรที่มันโอเค

เขาไม่รู้ ดูเขาเป็นคนเออหลอกง่ายดีวิลลี่บอกเออ เออเออถ้าอย่างนั้นหลอกหลอกง่ายนะเออหลอกหลอก จำ

หอยวันแรกอะเป็นยัง ไงบ้างครับ ครับ ขายดี ก็ดีนะพี่ ป๋อง ดี ดีฮะ เออ เออดีฮะดีฮะดีฮะ คือคำว่าดีคือต้องขอบคุณทุกคนแหละที่ อาจจะรักพี่หอยเอ็นดูพี่ป๋องแล้วก็เพื่อนเพื่อนพ้องในวงการอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยกัน ช่วย กันแบบว่า ใช่ ใช่ ค่ะ
ช่วยกันอำช่วยกันเล่นช่วยกันแซวอะไรอย่างเงี้ย เพราะครับ

เวลาเอาไปให้ใครทุกคนก็ชอบอำเรา

คือมันมันเป็นมันเหมาะกับสินค้ามัน

ซึ่งมันเป็นยุคสมัยใหม่ที่คนเข้าใจได้

ฟรีด้วยได้ไหมคะ อะไรนะเฮ้ยเอาเอาไปแจกเลยผมให้รายการนี้เลย เฮ้ย อ่า

คุณเขาจะได้เขาจะได้รู้สึกคิดถึงเรา

ใช่แล้วไม่ใช่ไปให้เขารถเดียวแล้วบอกเลยนะ

ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญทีเดียว

หอยในหอยกระป๋อง มาจากไหน หอยในหอยกระป๋อง
มาจากไหนคือน่าจะเป็นสมุทรสาครนะฮะเป็นเป็นแหล่งนะฮะ
หล่งอาหารทะเลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเลือกเอาว่า
เราตอนแรกเราเอ๊ะจะเอาหอยอันนี้อันนี้
พอไปจบที่ หอยลายก็เลยได้ทำตรงนั้น
เรียกว่าหอยจากสมุทรสาครคือทำมันจริงจัง
ไม่ใช่แค่ว่าแบบบางคนมองแล้วอุ๊ยดารามาขายของ
ไม่เน้นไม่ตั้งใจหรือเปล่าโนครับ จริงจัง แต่ว่าเราต้องเลือกที่ดี
ใช่เราเลือกทุกตัวเลยฮะเราเลือกทุกตัวเรา
คัดนั่งเลือกที่ตัว อะไรก็เชื่อสิ ไม่เชื่อ
เราทำอะไรต้องให้คนก็เชื่อดิ เราเลือกเช็คตัวเลยเหรอ

ไม่เชื่ออะลองดู คุณดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะแกะ
เดี๋ยวผมให้คุณชิมแต่เดี๋ยวคุณบอกว่าเอ๊ะเราพูดเล่นพูดอะไรกันหรือเปล่า
ผมยกมาปั๊บเดี๋ยวพี่ป๋องบอกเลยอ่าเจอตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไร น้องลี่ นี่ชื่ออะไร อื น้องลี่ น้องพันธุ์
น้องพันธุ์ นี่ฮะ อุ้ย อืมเนี่ย อื น้องก้อย น้องสี่
เหมือน น้องพรน้องขวัญ ชีวิตจริงนะน้องขวัญอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้นี่ เอออันอันนี้ตัวเดิม อันนี้เหรอน้องแพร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

หอยชีสหอยวิ้งหอยหนัวเผ็ดแสบหอยราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ทุกรสเก็บได้นานหกเดือนจะกินเล่นก็ได้กินกับเครื่องดื่มก็เพลิน
แต่วันนี้ไม่ได้มีแค่พี่หอยกับพี่ป๋องที่มาสร้างความสนุกสนานนะครับ
เพราะเขายังโฟนอินหาเพื่อนในวงการแบบสดเพื่อเป็นการการันตีว่า
ของเขาอร่อยแค่ไหนตะโกนให้โลกรู้กันไปเลยว่า
หอยกระป๋องเจ๋งแค่ไหนในปัตตะพีแต่ต้องเตรียมขากันไกลไว้ให้พร้อมด้วยนะครับ
เพราะช่วงหน้าหากระจาย
กัญชัย ข่าวใส่ไข่ เออ โหนอยู่เปล่า
ตอนนี้อยู่ในรายการนะพี่หอยของพี่ป๋องกับพี่หอยเนี่ยดีจริงไหมพี่
สั่งมาสามกล่องอะกินไม่ได้ไปสองอีกกระป๋องเดียวให้ กินหนึ่งคำ

อันนี้ของดีของดีของดี อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
คือแบรนด์นี้ต้องบอกเลยนะหอยเขาคัดมาจริงๆ

ก็คือคัดที่เหลือๆมา คุณดูสิฮะตัวเล็กมาก หอยกระป๋อง
ชีส รสชีสนี่อร่อยจริงอร่อยจริงนี่รวมกัน

ซื้อซื้ออะไรนะ ซื้อทีเป็นร้อยให้น้อยเหมือนเดิม
นี่คุณไม่หยุดเลยนะคุณไม่หยุดเลยนะ คุณไม่หยุดเลยนะ

แล้วก็มีมีการเตรียมกับเพื่อนไหม

พี่ชอบใบตอง โทรไปเรื่อย ได้ครับได้อันนี้โทร รู้แล้ว งั้นลองได้ไหม อันนี้คือ
จริงๆนะ ไม่เตรียมแบบ เออ โหนอยู่เปล่า อันนี้ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมนะกรรชัย ข่าวใส่ไข่ ไม่รู้โหนเปล่านะเออ
เพื่อนเขาจริงไหม อย่าหาก่อนสิตาเขาไม่ค่อยดีเออเฮ้ย
มารับเว้ย เอ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ยอยากรู้อย่างนั้นอย่างนั้นเปิดกล้องเลย นั่นแหละเฮ้ยเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้น้อง กูอยู่
พี่หอยพี่ป้อง อยู่ เขาจำเลย

เขาอยากแบบสดไปเตรียมว่าหอยของพี่

อร่อยไหม เฮ้ยเอาจริง เอาเอาจริงๆไอ้ของมันโกรธอีก
จริงเนี่ยเอาจริงๆดิ สั่งมา
นี่ไงนี่ไงบูลลี่มา นี่เฉียบเฉียบ เฮ้ยอย่าเฉียบโกรธกันสิ รู้เลยครับพี่ รีบมาเลยอย่าเพิ่งรีบมาสิ พูดเล่น

ไอ้หอยอันนี้มาให้พี่รีวิว พี่ก็ อ่า
นะในรายการแต่ว่าส่งมาแค่สามกระป๋อง

เขาไม่ได้ให้น้อยแค่เรานะ ไม่ขนาดหนุ่ม
กัญชัยระดับแบบตอนนี้พิธีกรอันดับหนึ่งก็ว่าได้ ยังได้แค่

กี่กล่องเพราะว่าถ้าให้เยอะมัน จี พี มันไม่ได้
นี่แต่ระดับนี้ถ้าใครเขาจ้างเขาลงนี่เขาคิดเป็นแสนเลยนะ

หอยหอยโทรหาไฮทำไม
นี่กำลังอยู่กับคุณป้องนวัด
อยากเห็นคุณป้องนวัดนี่คุณป้อง

พี่หอยเขามาพิสูจน์ว่าหอยของพี่ป๋องกับพี่หอยเนี่ยอร่อยจริงไหม

ชูรส
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วว่าบูลลี่มา
เชียร์ ไอเดียกูว่า
เฉียบฮะไฮแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง
แต่กินไปสักพักเนี่ยน้ำต้องเอาไว้ข้าง

แดดเดียวตอนนี้ทอดส่งลูกค้าอยู่จ้า อ๋อ

นี่ก็ขายไม่พักเหมือนกันนะเราเนี่ย พี่รายการเสร็จ

เพราะมันคือ Bully marketing โดนอำตลอด

ก็อย่างที่เขาพูดแหละครับ

ไปด้วยความสนุกสนานจากเหล่าพี่น้องในวงการบันเทิงของพี่หอยและพี่ป๋องจริงครับ
ต้องบอกว่าโทรสดไม่มีเตรียมแต่อย่างใด
ให้รู้กันไปเลยว่าหอยกระป๋องเด็ดจริงหรือไม่
และด้วยการแซวการหยอกล้อแบบนี้นี่แหละครับ
ที่ทำให้หอยกระป๋องเป็นที่พูดถึงและเข้าถึงทุกคนอย่างรวดเร็ว

หอยกับพี่ป๋องมาเยือนรายการเศรษฐีป้ายแดงทั้งที
มีหอยกระป๋องมาแจกฟรีด้วยล่ะครับ

เอาตรงนะไม่เคยไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย ครับ
ผมจะให้หอยกระป๋องเนี่ยในรายการยี่สิบกระป๋อง

ช่วงนี้หลายคนที่ทำการเกษตร

คงกำลังกุมขมับรับความทุกข์กันทั่วหน้าอย่างแน่นอนล่ะครับ
เหตุจากราคาข้าวเปลือกที่ตกต่ำที่สุดในรอบสิบปี
ที่ตอนนี้คนไทยต่างให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมาก
คำถามที่หลายคนสงสัย

บอกเลยว่าต่ำขนาดราคาของข้าวเปลือกเนี่ย
ถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซองซะอีก

ให้กับตัวเองในยามวิกฤตแบบนี้ได้นั่นเองล่ะครับ
ตัวอย่างไอเดียแรกนี้ก็ดี
กับการสีข้าวสารขายเองริมถนน
เขาบอกว่าถ้าสีข้าวขายเองแบบนี้เนี่ยครับ
จะขายได้ราคาที่ดีกว่าขายข้าวเปลือกให้กับโรงศรี
ยกตัวอย่างข้าวหอมมะลิข้าวขวัญใจของคนไทย
ถ้าขายข้าวเปลือกให้กับโรงศรี
จะได้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณเจ็ดแปดบาทเท่านั้น
แต่ถ้านำมาสีขายเองเนี่ยสำหรับข้าวหอมมะลิใหม่
บอกเลยว่ายอมเหนื่อยหน่อย
แต่ขายได้ถึงกิโลกรัมละสามสิบบาทเลยนะครับ
เรียกว่าปลูกเองสีเองขายเอง

ได้ราคาดีกว่าเป็นเท่าตัวเลยล่ะครับ
ลองขยับขยายแพ็คข้าวขายลงในโลกออนไลน์ดู
เพราะมีตัวอย่างของคนที่รวยโดยวิธีการทำแบบนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างมาแล้วล่ะครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยครับคนไทยใช้โซเชียลกันมากขึ้น
ก็ถือเป็นช่องทางการทำมาหากินที่ดีทางหนึ่งเลยล่ะครับ
เพียงแค่หาอุปกรณ์ในการแพ็คเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเครื่องรีดศูนยากาศ
และสติ๊กเกอร์ชื่อร้านพร้อมช่องทางการติดต่อ
บอกเลยว่าตลาดการขายข้าวแบบนี้นะครับ
เขาเริ่มต้นขายที่ถุงละห้าสิบบาทเพียงเท่านี้
อเดอร์ของคุณก็ปังได้แล้วล่ะครับ
เรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าข้าวแบบง่าย
ที่ทำขายดีได้เงินเป็นล้านเลยนะครับ

ปีที่แล้วโอวาขายได้ประมาณ ยี่สิบ ตัน
ตันก็ประมาณ สองหมื่น กิโลกรัม
ลองเอา สองหมื่น คูณ ห้าสิบ บาท
นั่นคือเงินที่โอวาทำได้
มาดูไอเดียจากเศรษฐีอายุน้อย
ที่จับเงินล้านตั้งแต่อายุสิบแปดปี
ไอเดียการแปรรูปข้าวให้เป็นขนม
ที่สำคัญเนี่ยครับขนมจากข้าวของเขา
ส่งออกต่างประเทศไปแล้วด้วย
จุดเริ่มต้นของไอเดียนี้เพียงเกิดจากความอยากของตัวเอง
ที่อยากจะกินกระยาศาสตร์ใจจะขาด

นำข้าวมาแปรรูปซะเลยบอกเลยว่าทั้งกรอบอร่อยละลายในปากไอเดียดีแบบนี้เนี่ยจะเอาไปทำขายในตลาดสามถุงร้อยก็ไม่ว่ากัน
ถือเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา
ที่ประสบปัญหานั่นเองล่ะครับ

เราอยากจะเป็นบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับข้าว
เอาจุดเด่นของเราที่เป็นข้าวของไทย

และอีกหนึ่งไอเดียการแปรรูปข้าว
ให้กลายเป็นขนมขายสร้างรายได้
อันนี้เนี่ยคลาสสิกสุดกับการทำขนมข้าวแตน

แค่นำข้าวมาแช่น้ำแตงโม
แล้วนำไปนึ่งจนเป็นข้าวเหนียว
จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นรูปวงกลม

จากนั้นก็นำมาเก็บไว้เพื่อทำการทอดด้วยน้ำมัน
เมื่อทอดเสร็จก็ราดด้วยน้ำเชื่อม
เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยของข้าวแตน
แต่ถ้าอยากเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
ลองทำรูปลักษณ์ให้แปลกแตกต่าง
เช่นราดน้ำตาลเต็มแผ่น

หรือจะเติมพืชอย่างกัญชา

ของดีของเด็ดประจำจังหวัดของคุณเข้าไป
ก็สร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับ
และนี่ก็คือสี่ไอเดียที่เรานำมาฝาก
ด้วยรักและห่วงใยพี่น้องชาวนาไทยทุกคน
จากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

ฮาสนุกสนานสไตล์บูลลี่มาร์เก็ตติ้ง

รายการคุณเอาไปเลยยี่สิบกระป๋อง
แล้วก็เอาไปแจกคนที่ดูรายการ
มีกี่รสมีอะไรใครตอบมาถูกแจกไปเลย
ใครอยากได้หอยกระป๋องไปลองลิ้มชิมรสแบบฟรี
กติกาง่ายเพียงตอบคำถามใต้โพสต์นี้

พร้อมกับตั้งโซโลแกนเด็ด

ให้กับหอยกระป๋องถ้าผู้โชคดี
ที่ตอบถูกและโซโลแกนโดนใจพี่หอยพี่ป๋อง

ไปทานที่บ้านกันได้เลยครับ
Shopee ค่ะ และ อุ๊ย ลืมบอกไป

รับประทานต้องมีตามน้ำด้วย
อันนี้ไง ผมขอบคุณนี่คุณเข้าเข้าถึงจิตใจการ bully marketing แล้ว bully marketing แล้ว เนี่ย วันนี้ขอบคุณพี่
ทั้งสองคนมากๆนะคะโหพิเศษสุดๆเลย คุณผมเคยเอาไปกินนะ

หลีแห้งๆอะ โอ้โห มา เป็นไง

ผมกินเส้น มันนุ่มนะ มันนุ่มนะ ไม่หอยผมกินทีหลังเหมือนลูกชิ้นน่ะเหมือนลูกชิ้น อร่อยสิ พูดถึงหอยสิ